อันนี้ดิฉันก็อยากรู้ค่ะว่าสุดท้ายเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่
หัวอกคนเป็นแม่พอรู้ว่าตัวเองท้องพยายามดูแลอย่างดีเลยนะ
นี่ขณะไปฝากคันพิเศษกับคลินิกเพราะว่าจะได้ดูแลลูกอย่างดี
อีกแป๊บเดียวจะได้เจอลูกที่จะลืมตามาแล้วเพราะว่าลูกในท้องน่ะแปดเดือนแล้ว
ปรากฏลูกตายในท้อง ลูกตายในท้องไม่พอคุณผู้ชมตัวแม่เองไม่รู้
แล้วท้ายที่สุดเนี่ยแม่ก็ติดเชื้อในกระแสเลือดไตวายแล้วก็ตายเหมือนกัน
กลายเป็นว่าตายทั้งกลมทั้งแม่แล้วก็ลูกเลยนะคะ
แม่เนี่ยคือนางสาวจินัตตาวุฒิวงศ์หรือว่าคุณตุ๊กติ๊กค่ะอายุสามสิบสองปี
ลูกในท้องเป็นลูกชายแปดเดือนกำลังจะคลอดกำลังจะลืมตาดูโลก
กลายเป็นต้องตั้งศพแม่ลูกอยู่ที่วัดบ้านบัวที่บุรีรำค่ะ
ไปคุยกับสามีสามีคือนายอภิเชษสามีบอกเลยนะผมกับภรรยาจริงมีลูกสาวด้วยกันละหนึ่งคน
ลูกสาวเนี่ยหนึ่งขวบสี่เดือนแล้วพอภรรยาผมตั้งท้องมาเอาจริงนะ
ผมคิดว่าทุกอย่างมันกำลังจะโอเคแล้วเราจะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นกัน
ผมรักผมห่วงภรรยาผมห่วงลูกผมอยากให้ลูกผมมาแข็งแรงสมบูรณ์
ผมไปฝากไปฝากท้องฝากท้องพิเศษเลยกับหมอคลินิกหมอในเป็นหมอเฉพาะทางเลยนะคะ
อยู่ที่ตัวเมืองบุรีรำคิดดูสิตั้งแต่ผมรู้ว่าภรรยาผมท้องอ่อน
เดือนก็พาไปฝากแล้วเสียค่าใช้จ่ายครั้งหนึ่งนะ
ก็ เก้าร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย บาท ก็คุณมันต้องตรวจถี่มากเลยนะ โอ้ใช้จ่ายก็เยอะนะ
แล้วเขาบอกเขาดีใจมากนะพอรู้ว่าลูกในท้องเป็นลูกชาย
และถ้ามีลูกชายอีกจะเติมเต็มให้ครอบครัวนี้สมบูรณ์มากค่ะ
ตอนที่อายุคันของภรรยาเขาประมาณหกเจ็ดเดือน

เพราะว่าภรรยาเขาเริ่มมีอาการผิดปกติผิดปกติแล้ว
หมอก็ให้ยามากินค่ะอาการภรรยาไม่ได้ดีขึ้นเลย
จนมาเมื่อช่วงปลายเดือนมกราที่ผ่านมาก็ไปหาหมอตามนัด
ช่วงอายุคันเยอะเนี่ยคุณผู้ชม

ต้องดูเลยว่าวันหนึ่งต้องดิ้นกี่ครั้งแล้วต้องนับตอนไหน
ทีนี้ค่ะหมอมาแจ้งว่าเอ๊ะคุณแม่น้องไม่ค่อยดิ้นนะ
ทีนี้ก็เลยต้องส่งตัวค่ะไปที่โรงพยาบาลบุรีรำ
หมอให้น้ำเกลือแล้วก็ให้คุณแม่กลับบ้าน
หลังจากนั้นสิ่งที่มันสังเกตได้ตามเนื้อตามตัวภรรยามีผื่นขึ้น
ผื่นขึ้นนะฮะ มีไข้อ่อนด้วย
ทีนี้ก็เลยไปหาหมอที่คลินิกอีกหมอก็ให้ยาแก้ไข้มากิน
อาการมันก็ยังไม่ดีขึ้นอีกคุณผู้ชม
จนหกกุมภา เมียผมปวดท้องตัดสินใจเลยไปที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำ
หลังจากที่หมอตรวจแล้วนะรีบส่งตัวภรรยาผมเข้าห้องผ่าตัดเลย
ต้องรีบผ่าลูกในท้องออกเพราะว่าลูกน่ะเสียชีวิตมาหลายวันแล้ว
โอ้โหหลังจากนั้นนะภรรยาของเขาอาการก็สุดหนักค่ะ
แล้วหมอก็มาบอกเหมือนกับบอกให้สามีทำใจ
ว่าคุณภรรยาติดเชื้อในกระแสเลือด
ไตวายเฉียบพลันแล้วจู่ก็เสียชีวิตเลย
เสียชีวิตวันรุ่งขึ้นเลยนะคุณผู้ชม
คือหกกุมภาไปหาหมอใช่ไหม
ผ่าตัดปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นวันที่เจ็ดเสียชีวิตเลย
สิ่งที่คาใจผมคือผมมาอุตส่าห์ฝากท้องพิเศษ
กับหมอคลินิกหมอเฉพาะทางแล้ว
แล้วทำไมหมอไม่รู้เลยเหรอว่าลูกในท้องของผมตายเนี่ย
จนภรรยาผมเนี่ยมีอาการผิดปกติที่มันแสดงออกมาแล้ว
คุยกับคุณแม่แม่ของผู้ตายนะคะ
คุณแม่จิตบอกว่าเสียใจมาก
ที่ลูกสาวกับหลานต้องมาเสียชีวิตไป

ทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ฟังเสียงหน่อยค่ะ
หมอบอกว่าเด็กไม่ค่อยดิ้น

แล้วทำไมหมอไม่ติดตาม ต่อเนื่อง
ดูว่าดูว่าลูก ยังแข็งแรงอยู่ไหมอะไรอยู่ไหมอย่างนี้นะ

ไปฝากหมอเลยไปฝากกับหมอก็คือเห็นว่า
หมอนี่ต้องดูแลเราอย่างดีที่สุด
คือคือฝากเท่ากับฝากลูกฝากชีวิตตัวเองไว้กับหมอใช่ไหมคะ
คือชีวิตแต่ของคนคนหนึ่ง มันมีค่าสำหรับครอบครัวของเขา
เข้าใจหัวอกนะคะคนเป็นแม่ต้องสูญเสียทั้งลูกสาวแล้วก็หลานไป
ทีนี้เราก็เลยไปถามสาธารณสุขจังหวัดบุรีรำคุณหมอพิเชษ
คุณหมอพิเชษบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ
แต่ยังระบุไม่ได้ว่าเป็นความผิดของใคร
เพราะว่ามันเป็นการรักษาแบบเป็นไปตามขั้นตอน
แต่คุณผู้ชมคือเรื่องนี้ครอบครัวผู้สูญเสียเขาบอกว่าอะไร

ใช่มีการส่งตัวไปที่อะไรโรงพยาบาลบุรีรำ

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบว่าจริงแล้วเนี่ย

ต้องรู้ตั้งแต่คลินิกแล้วไหมว่าอาการผิดปกติ
แต่ยังไงก็ตามตอนนี้เดี๋ยวต้องประสานเจ้าของคลินิก
ให้เยียวยาทางฝั่งครอบครัวผู้สูญเสียก่อน

เชื่อเหลือเกินว่าคุณผู้ชมที่ดูข่าวเที่ยงอยู่
หลายคนเป็นคุณแม่หลายคนกำลังท้องอยู่

สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือไปหาหมอตามนัด
พอเขาอัลตราซาวน์หรือฟังเสียงหัวใจลูกอะไรแบบนี้
คือมีการดูแลอยู่ตลอดอยู่ใกล้หมอตลอด
จะได้รู้นะคะว่าอาการของลูกเป็นยังไง
ใช่ฮะอันนี้ก็ต้องตรวจสอบกันต่อนะฮะ ใช่ค่ะ